เพราะว่าคนบันเทิงค่ะเขาก็โดนผลกระทบซึ่งค่อนข้างจะรุนแรงอยู่เหมือนกันนะคะ
ล่าสุดสาวไดอาน่าไปโพสต์ภาพซึ่งเราแบบว่าตกใจมากเลยคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าอะไรมีทิชชู่นะแล้วก็เปื้อนเลือดซะด้วยคุณผู้ชมค่ะ
เออสาวไดก็เป็นอีกหนึ่งคนที่โดนปัญหานี้ทำพิษซะแล้วนะคะ
นี่เธอโพสต์ภาพกระดาษทิชชู่เปื้อนเลือดคาดว่าน่าจะมาจากการไอหรือจาม
นะคะ อยู่ใกล้ที่เดียวกันฉันเลยค่ะอโศกชั้นยี่สิบสอง
คุณก็ดูแลลูกสาวรักษาตัวดีๆนะเชอรี่นะ นะ น่าจะไปหวันเร็วๆนี้แล้ว
เธอบอกว่านี่เธอนะติดเครื่องกองอากาศถึงสามเครื่องแล้วนะ
ยิ่งสูงเอ๊ะหรือฝุ่นมันยิ่งเยอะใช่ไหมนะ
พิกัดคอนโดคือย่านอโศกนะคะชั้น ยี่สิบ
นี่ก็สูงแล้วนะ ฉันอยู่ชั้นยี่สิบหกตามไปเจอขี้ฝุ่นได้ ค่ะคุณค่ะ
คนที่ติดตามก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
บางคนก็บอกว่าตัวเองก็เริ่มป่วยเหมือนกันนะมีอาการเช่นเดียวกับสาวไดด้วยล่ะค่ะคุณผู้ชม
เออน่าเป็นห่วงจริงเรื่องนี้นะคะ
บางคนก็มาเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าอยากให้คุณไดเนี่ยนะก็ลองเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางดูบ้าง
ไปต่างจังหวัดเผื่ออากาศมันจะได้ดีขึ้นนะคะ
จริงช่วงเช้ามาเนี่ยจะเห็นหมอกชัดมากแล้วช่วงเย็นเนี่ยเห็นชัดเข้าไปใหญ่เลยนะคะ
ตรวจปอดไม่เจออะไรพอตรวจหัวใจปุ๊บเจอเธอ
โอ้ยมันได้หนึ่งดอก